ค่ะเอาส่วนที่จังหวัดนนทบุรีนะคะเขาบอกว่ามีภาพภาพหนึ่งปรากฏออกมาน่าสงสารมาก
คุณยายอายุประมาณหนึ่งร้อยปีนั่งอยู่บนรถเข็นให้ลูกสาวอายุห้าสิบเจ็ดปี
และลูกสาวเนี่ยแขนด้วนหนึ่งข้างมีอาการทางสมองด้วย
เข็นไปตามข้างถนนแบบนี้เพื่อ เพื่อเก็บขวดเก็บกระดาษขายประทังชีวิต โอ้ย
คุณยายอายุหนึ่งร้อยแล้วเหรอคะ ยังต้องมาเดินเก็บขวดเก็บขยะอีกเหรอคะ? ใช่
ใช่แล้วลูกสาวที่เดินอยู่ด้วยก็คือแขนด้วนและมีอาการทางสมองเนี่ยนะคะ
หลังจากที่มีการแชร์ออกไปค่ะ แชร์ต่อต่อไปอีกนะคะ
ทีมข่าวของเรารับเรื่องแชร์นี้เช่นเดียวกัน
แล้วก็เดินทางไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ริมคลองพระพิมลราชาค่ะ
ไปสอบถามถึงคนทั้งสองคนที่ปรากฏอยู่ในภาพ

ผู้ใหญ่บ้านผมรู้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง

ชื่อว่านางแย้มแก้วอ่ำอายุหนึ่งร้อยปีจริง
ส่วนคนลูกชื่อว่านางสาวสายพินมีดีอายุห้าสิบเจ็ดปี
แขนขวาขาดจากอุบัติเหตุตั้งแต่ยังเล็ก

ส่วนตัวผู้ใหญ่บ้านเองให้ความช่วยเหลือนะคะ
ทั้งสองคนเลยให้ไปอยู่ในพื้นที่บ้านค่ะ
เอาเงินที่ได้จากการไล่เรียเรียรัยของชาวบ้านมาปลูกบ้านให้
ที่ผ่านมาทางอำเภอและหน่วยงานต่าง
เอาเงินมาให้เอาสิ่งของมาให้
ช่วยเหลือครอบครัวคุณยายเป็นประจำ
ช่วงเย็นก่อนกลับบ้านเห็นคนแก่คนนึงเข็นรถ
แล้วก็มีคนแก่กว่าอีกคนนึงนั่งอยู่ในรถเข็น

เอาเงินส่วนตัวมอบให้แล้วก็เอาเรื่องราวนี้โพสต์ลงในสื่อออนไลน์
เพื่อนสนใจกันเป็นจำนวนมาก
ทีนี้ไปสอบถามคุณยายค่ะคุณยายแย้มนะคะ
คุณยายแย้มเล่าฟังเล่าให้ฟังเลยมีลูกชายลูกสาวเนี่ยรวมกันหกคน

ตอนนี้อยู่กับนางสาวสายพินลูกคนที่สี่พิการด้วยมีอาการทางสมองด้วย
ส่วนตัวคุณยายเองประทังชีวิตกับเงินผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพัน บาท
แล้วก็มีเงินพิการของลูกสาวเดือนละแปดร้อยบาท
บางทีก็มีจากเทศบาลบ้างผู้ใหญ่บ้านเอามาให้บ้าง
แต่ต่อมานะคะทางเทศบาลให้รถเข็น
ก็เลยตัดสินใจให้ลูกสาวเข็นออกไปเก็บขวดเก็บขยะเอาไปขายโดยตัวเอง
ต้องนั่งไปกับลูกสาวด้วยเพราะลูกสาวมีอาการทางสมอง
ต้องไปดูแลควบคุมกลัวจะถูกรถชน
และออกไปเก็บทุกวันในช่วงเย็นเท่านั้น
คุณยายบอกว่าสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการช่วยเหลือ
คุณยายนะคะสามารถช่วยเหลือได้ที่หมายเลขบัญชีนี้
เราขึ้นให้แล้วนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง ค่ะ